ทำให้อะไรมันจะดีขึ้นนะคะ

เมื่อก่อนพี่ตาหวานก็เล่นร้ายต่อหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน
เอกลักษณ์ของเธอคือเป็นสาวตาเล

ตลกเป็นคนอารมณ์ดีตลอดนะคะ
นี่พี่ตาหวานวัยสามสิบแปดปีแล้วนะคะตอนนี้

เอาจริงน้องจ๋าตอนนี้พี่ดวงตกสุดเลย

บอกไปว่าเธอติดเหล้าติดการพนัน

ผู้ใหญ่ในวงการตลกเนี่ยเอือมระอา

เงินเหลือในบัญชีนี่ให้ดูเลยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ

แล้วก็เธอก็บอกว่าอยากให้หัวหน้าวงคนแรกเนาะ
พี่หม่ำเนี่ยเห็นใจเธอหน่อยนะ

ให้แกกดให้ดูเลยสี่สิบเก้าบาทจริงหรือเปล่า

แล้วก็เห็นแกบอกว่าที่พูดมาเนี่ยไม่ได้โกหกนะ
แล้วก็น้อยใจชีวิตด้วยค่ะไปฟังหน่อยจ้
เราต้องฟังก่อนเนาะค่ะ
คือก่อนหน้านี้ตาหวานก็มีข่าวแบบเมาเหล้าอะไรอย่างนี้

ติดผู้ชายติดการพนัน
ทั้งที่ไม่เป็นเรื่องจริง
เขาก็เอาไปไปพูด

ได้เงินมาก็เอาไปเล่นบ่อน
โดยที่คนนั้นไม่มาถามตัวเรา
เหลืออยู่ค่ะเหลือสี่สิบเก้าบาท

คือที่พูดนี่ไม่ได้แบบว่าเรียกร้องความสนใจอะไรนะคะ

ใช่ที่พูดคือไม่ได้เรียกร้องความสนใจ
แต่ว่าถ้าเกิดใครสงสารก็ช่วยหางานอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นอายุสิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบห้าก็ยังกินเหล้าอยู่
ไม่ติดแต่ก็กินกินกับเพื่อนเป็นคนที่สปอร์ต
พ่อก็ขอว่าไม่กินเหล้าได้ไหมก็เลยไม่กิน

อาจจะมีบ้างเล็กน้อยสังคมแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยง

ส่วนคนอื่น จะว่าจะด่าหนูยังไงหนูก็ เฉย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
อย่าง ที่แบบว่ามีปาต้งปาร์ตี้สังสรรค์ในสังคมเพื่อนเนี่ยเธอก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้ ติดเหล้าว่าอย่างนั้นนะ คะแต่ว่าก็ ตั้งแต่สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบห้า เออ เออเออค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมเออ ก็ลองฟังดูแล้ว กันนะคะแล้วที่ไปสัมภาษณ์คือบ้านของคุณแม่บุญธรรม เปิดร้านอาหารอยู่นะคะอะก็ว่ากันไปตามเนื้อ ผ้าเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ